มาติดตามแม่พลอยในเวอร์ชั่นเด็กนะคะ

น้องพินต้านั่นเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ในรอบเก้าปีตอนนี้โตเป็นสาวสวยสะพรั่งในวัยยี่สิบแล้วค่ะ
ซึ่งกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเธอมาเล่นละครเวทีบันลังเมฆ
แต่ที่เตอร์ไพรส์สุดเลยก็คือต่อให้ทำงานในวงการหนักแค่ไหน
แต่น้องพินต้าก็ไม่ทิ้งการเรียนนะคะ
ตอนนี้เรียนแพทย์ปีสามแล้วคุณ
โอ้โหเสียงก็ดีเรียนก็เก่งครบคันขนาดนี้

ตอนนี้เรียนแพทย์อยู่ที่ราชวิถีค่ะ

เสียงดีแล้วเป็นแพทย์ด้วย เก่งขนาดนี้คือเรียนเกี่ยวกับอะไร ค่ะ
คะดูแลตรงไหน ตอนนี้ยังไม่ได้

ที่หายไปสักช่วงหนึ่งก็ไปเรียนนี่แหละ
คือใส่ชุดกลาวเลยชีวิต
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าเรียนจบนะคะ

แต่ว่าด้วยที่ว่าการเรียนมันค่อนข้างหนัก

แต่ว่า เวลามันน้อยค่ะเวลาน้

รับทั้งงานละครเวทีแถมยังต้องเรียนแพทย์อีกแพทย์

เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้ด้วยละกัน
โลดแล่นในวงการบันเทิงไปอีกยาวอย่างแน่นอนนะจ๊ะ